ภัยดาวดินที่ไปเคลื่อนไหวตั้งแต่วันศุกร์ดิบ
ก่อนเมื่อวานนี้ที่ถูกตำรวจจับไป
เขาเอาตัวไปส่งขออำนาจศาลฝากขังที่
สารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
โดยสารท่านควบคุมตัวแล้วแล้วก็ไม่ให้ประกันตัว
เพราะว่าชี้ว่ามีพฤติการยุโยงปลูกปั่น

อันนี้สารบอกนะ นะครับส่วนแม่ของภัยดาวดินเนี่ย
มาเยี่ยมก่อนก่อนจะเข้าเรือนจำนะครับ
ตามไปโผล่เข้ากอดลูกชายนะครับ
แล้วก็ชูสามนิ้วด้วยให้กำลังใจลูกครับ

หลังจากเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนาย
จตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
มาขอฝากขังตัวชั่วคราวผลัดแรกนะครับเป็นเวลา สิบสอง วัน
นายกฤษดาง นุจจรัสนะครับทนายความของสิบสี่นักศึกษา
และนักกิจกรรมกลุ่มประชาธิปไตยใหม่
ก็ได้ไปยื่นคัดค้านคำร้องขอฝากขัง
เพราะมองว่าเป็นการจับกลุ่มโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
มีนางสาวเบนจาแสงจันทร์สสพรรคก้าวไกลนะครับที่ใช้
ที่ใช้ตำแหน่งสอสอไปขอยื่นประกันตัวให้กับไผ่ดาวดิน
แต่หลังจากศาลได้ไต่สวนคำร้อง
แล้วก็คำคัดค้านฝากขังไผ่ดาวดินแล้วมีคำสั่งว่า
พฤติการของผู้ต้องหามีลักษณะเป็นการยุโยงปลูกปั่น
ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
หากได้รับการปล่อยตัวก็อาจจะไปมีพฤติการในลักษณะเช่นเดียวกัน
ประกอบกับพนักงานสอบสวนนะครับได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วย
พิเคราะห์แล้วจึงมีคำสั่งให้ยกคำร้องขอปล่อยปล่อยตัวชั่วคราว
เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการควบคุมตัวไผ่ดาวดิน
ไปขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวออกจากศาลนะครับ
นางพริมบุญธระรักษาแม่ของไผ่ดาวดิน
และน้องสาวที่เดินทางไปฟังคำตัดสินของศาลด้วย
โผล่เข้ากอดไผ่ดาวดินแล้วชูมือสามนิ้วแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ตะโกนร้องว่าประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินครับ
ไปดูนาทีนั้นกันครับ
ไทยรักเพื่อชาติเทิดทูนประชาชนย่อมสมบูรณ์นิรันดร์ไทย เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อฟ้าปกครอง ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน

สำหรับการควบคุมตัวไผ่ดาวดินไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษคนเดียวเลยนะคะ
ส่วน สิบเก้า คนก็ถูกฝักขังที่ศาลแขวงดุสิต

สารเยาวชนแล้วก็ครอบครัวกลางค่ะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไผ่ดาวดิน
เกี่ยวข้องกับการจัดการชุมนุมบริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
เดิมทีเดียวเนี่ยสิบข้อหาบวกไปอีกสองข้อหาก็เป็นสิบสองข้อหานะคะ ครับ
คือสองข้อหาที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นหัวหน้ามีการ
มีหน้าที่สั่งการในการกระทำความผิดมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็คือร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ
ส่วนสิบข้อหาเดิมที่มีการแจ้งไปพร้อมกับยี่สิบเอ็ดแกนนำก่อนหน้านี้ค่ะ

ข้อหาแรกคือร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นทำให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
ข้อหาที่สองฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกรฉุกเฉิน
ชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
ร่วมกันกีดขวางทางสาธารณะ
ร่วมกันวางตั้งยื่นหรือแขวนสิ่งใดสิ่งหนึ่งกีดขวางการจราจร
ร่วมกันตั้งวางหรือกองวัตถุใดบนถนน
ร่วมกันขูดกระเทาะขีดเขียนพ่นสีบนถนน
ร่วมกันใช้กำลังประทุษร้ายทำร้ายผู้อื่น
โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ

ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน
และสิบร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงด้วยกำลังไฟฟ้า

ทีนี้ข้อหาที่โดนไปเนี่ยนะฮะตำรวจเขาก็ชี้แจงต่อว่า
มันเป็นความผิดซึ่งหน้าคุณผู้ชมแล้วก็เป็นความผิด
แล้วก็เป็นการกระทำที่ไปกระทบต่อสิทธิของการดำเนินชีวิตของผู้อื่น
คือก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งคำถามว่าการไปจับกลุ่มแก่นำ
ทำไมคุณไม่มีหมายจับแล้วคุณไปจับได้
ถูกต้องตำรวจชี้แจงว่ามันคือความผิดซึ่งหน้า
ก็เลยสามารถเข้าไปควบคุมตัวได้นะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีปริยาตาวิชัยครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านก็ออกมาแถลงข่าวชี้แจงให้สังคมได้เข้าใจตรงกัน
ทำไมต้องจับกลุ่มแก่นำทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคน
บอกว่าการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เพราะว่าเป็นการกระทำผิดซึ่งหน้า
โดยเจ้าหน้าที่เห็นการกระทำผิดเกิดขึ้น
ตั้งแต่การวางของตั้งเต็นต์เครื่องขยายเสียง
โดยรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
ตำรวจมีคำสั่งให้ทำการเคลื่อนย้ายแล้ว
ขอความร่วมมือแล้วแต่กลุ่มผู้ชมนุมไม่ได้ดำเนินการตาม
แล้วถือว่าเป็นการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานฮะนะฮะตำรวจก็เลยนะฮะ
ดำเนินการจับกลุ่มดำเนินคดีในข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะฮะ
อีกสองข้อหาก็คือในพระราชบัญญัติจราจรและพระราชบัญญัติการรักษาความสะอาด
รวมทั้งมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปและใช้เครื่องเสียงเครื่องขยายเสียง
โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งตำรวจนครบานได้ควบคุมตัวทั้งยี่สิบเอ็ดคน
ส่งดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนสนสำราญราช และควบคุมตัว นะฮะ ค่ะ
ที่กองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดนภาคหนึ่งอำเภอคลองหลวงที่ปฐุมธานีนะฮะ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่ามีการนำทั้งยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย
ฝากขังต่อสารอาญารัชดาพิเศษหนึ่งรายก็คือเมื่อสักครู่ที่บอกไปนะฮะ
สารแขวงดุสิตสิบเก้ารายและเยาวชนหนึ่งรายนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของเยาวชนก็มีการเชิญสหวิชาชีพไปร่วมสอบสวน
และส่งตัวนะฮะไปที่ศาลเป็นที่เรียบร้อย
และอย่างที่บอกไปนะฮะว่านะฮะไผ่ดาวดินเนี่ย
อะไปอยู่ที่เมื่อสักครู่ที่รายงานไป
เยาวชนหนึ่งคนเนี่ยนะฮะก็ให้กลับบ้านไปไม่ต้องวางเงินประกัน
แต่มีคำสั่งว่าห้ามไปทำกิจกรรมแบบนี้อีก
แต่สิบเก้าคนที่เหลือเนี่ยนะฮะยังไม่มีใครได้ประกันตัว
แม้แต่คนเดียวนะครับขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ย้ำนะครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็กระทำผิดหลายข้อหาครับนะฮะ
เป็นการทำผิดซึ่งหน้าถ้าเกิดว่าปล่อยให้กระทำต่อแล้วก็ผิดแบบนี้อยู่เนี่ย
จะไปกระทบต่อสิทธิในการใช้ชีวิตของคนอื่นตามปกติและกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น
อาจจะนำมาสู่ความไม่สงบเกิดขึ้นตำรวจจึงตัดสินใจไปควบคุมตัว
แล้วก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
อันนี้เป็นฝากฝั่งของตำรวจที่ชี้แจงมานะครับ ครับ